ในช่วงเวลาแบบนี้จริงแล้วเนี่ยเราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ไม่ว่าจะช่วยเหลือกันในเรื่องของการให้ความร่วมมือในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าโควิดมาแต่ละทีเนี่ยคนค้าขายต่างก็เดือดร้อนกัน
แต่มันก็ยังไม่วายนะคุณผู้ชมมีคนที่นิสัยไม่ดีอะฉันใช้คำเบาสุดแล้วกันนะนิสัยไม่ดี
แท็กซี่คันหนึ่งไปรับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนไทยนะคะแต่ว่าเธอเพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วเธอก็ต้องเข้ากักตัวตามสถานที่กักตัวของรัฐ
ก็ไปรับที่สถานที่กักตัวของรัฐนี่แหละเพื่อจะไปส่งที่สถานีขนส่งเพราะว่าเธอเนี่ยบ้านอยู่ทางใต้
แปดร้อยนี่คือราคาปกติใช่ไหมคะที่มาจากโรงแรมนะคะ
เป็นราคาที่มันออกนอกเส้นทางอะครับ
ไม่ค่ะคือราคาจริงมันน่าจะไม่ใช่ราคานี้นะคะถ้าเกิด

คุณเข้าใจไหมคะคุณภาคภูมิ อัตราช่วงโควิดอืม
อัตราความเสี่ยงไงคุณเข้าใจไหมคะเข้าใจ
ส่งเขาก็ไม่ได้ออกกฎอะไรตรงนี้มานะ
นั่นสิดิฉันก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมดิฉันไม่ได้อ่านข่าวว่า
ขนส่งเขามีการออกกฎว่าเออช่วงโควิดเราจะปรับอัตราค่าแท็กซี่ใหม่นะ
คุณติดมิเตอร์ทำไมเออเนี่ยค่ะ
ถ้าคุณคิดว่ามีความเสี่ยงแล้วไม่อยากรับเนี่ย
ทราบว่าเขาเพิ่งผ่านพ้นการกักตัวมาคุณก็ไม่รับก็เท่านั้น
ไม่ต้องรับแค่นั้นเอง แต่ก็ต้องชี้แจงเหตุผลเข้าไปอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใช่ว่าก็ถือว่ามาให้บริการก็แล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
คุณทำงานแลกเงินเนาะไม่ได้มาให้บริการฟรี
แต่ว่าแท็กซี่บางท่านก็จะบอกว่าไม่รับก็ถูกปรับอีกอะไรอีก
ก็คือมันก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนใช่ไหม ใช่
คุณจะมาเหมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
บอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นคนจังหวัดตรังแต่เพิ่งกลับมาจากประเทศบรูไน
เดินทางเข้าประเทศก็ต้องเข้ามาตรการกักตัวในสถานที่ที่รัฐกำหนด
เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านสุขุมวิทย์ค่ะเธอกักตัวครบสิบสี่วันเรียบร้อย
การตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วเธอให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้
เพื่อจะไปสถานีขนส่งสายใต้เธอจะนั่งรถทัวร์กลับบ้านที่จังหวัดตรังไง
ครับพอขึ้นแท็กซี่ปุ๊บโชเฟอร์ขับพาขึ้นทางด่วนก่อนเลย
หันไปขอเงินบอกจำนวนเงินด้วยนะคะไม่ได้ขอค่าทางด่วนนะ
ขอเงินหนึ่งพันบาท เธอก็ยื่นให้ไป แล้วโชเฟอร์ก็บอกว่า
ไปขนส่งหมอชิดดีกว่าเดินทางสะดวกกว่าไม่ต้องไปหรอกสายใต้
ว่างี้เธอก็อ่าโอเค แต่ลงใต้แต่ให้ไปขึ้นรถที่หมอชิดเงี้ย
บอกเดินทางสะดวกกว่าไม่รู้สะดวกใครแต่เขาบอกแบบนี้
พอจ่ายค่าทางด่วนเสร็จปุ๊บทอนเงินให้เธอสองร้อยบาท
เธอก็ถามว่าอ้าวพี่ทำไมค่าทางด่วนแพงจังให้แบงค์พันธุ์ได้ทอนสองร้อย
เขาบอกอ๋อค่าโดยสารแปดร้อยบาทแล้วก็อย่างที่เธอพูดในคลิปนี่แหละว่า
แปดร้อยนี่ราคาปกติเหรอมันแพงเกินไปหรือเปล่า
ราคาช่วงโควิดนี่แหละมันเป็นอัตราความเสี่ยงที่ต้องบวกเพิ่ม
เธอก็คือเธอในใจเธอก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่แต่เธอก็อัดคลิปต่อนะ
เล่าต่อด้วยว่าพอไปส่งที่หมอชิด

ก็มันไม่มีไงไปถึงหมอชิดไม่มีรถลงใต้

งั้นขออีกสองร้อยเดี๋ยวไปส่งสายใต้ให้

ไปหมอชิดสิเดินทางสะดวกกว่า

เขาบอกเดี๋ยวไปส่งสายใต้ให้ก็ได้แต่ขออีกสองร้อย

พี่มันเยอะไปไหมคะ

สุดท้ายแท็กซี่คันนี้ก็เลยยอมไปส่ง
ที่เธอลงคลิปนี้เธอบอกว่าเธอไม่อยากให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่ออีก

ยังกรมขนส่งทางบกแล้วด้วย

ยังไม่ได้แจ้งเธอกลับมาว่าตรวจสอบ

ดูชัดนี่คือหมายเลขของโชเฟอร์คนนี้นะคะ

เป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ททหารหอหีบ
ขออภัยเป็นแท็กซี่สีเหลืองนะคะ

แต่ว่าป้ายที่ติดอยู่ที่
หน้ารถเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า